หยุดแบบนี้มาเริ่มข่าวแรกกันที่เรื่องราวคึกคักคึกคักหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเราได้มีงานเลี้ยงตอบแทนผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราเป็นประจำทุกปี
เรียกได้ว่างานนี้นะคะนอกจากจะมีบรรดาผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศค่ะ
มาพบปะสังสรรค์กันค่ะแต่ว่างานนี้ที่คึกคักมากเลยที่อยากจะเล่าคุณผู้ชม
เพราะว่าทัพดาราเขายกกันมาสร้างความสุขกันเพียบเลยทีเดียวค่ะ
ขอเริ่มต้นกันที่สายขายความฮาและมาพร้อมเสียงเพลงเพราะนะคะ
ยกให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบจากพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาและชาวคณะ
รวมไปถึงเหล่านักสู้ที่เคยร่วมขึ้นเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตกันด้วยค่ะ

ข้าศึกรุมล้อมมัวแต่กล่อม
โลกนี้เป็นหลักนักโลกกลายเป็นศพพบกับความว่าภัยเจ้าตาคนไม่ได้แผ่นดิน
นักรบคือนักรบนักสู้กรุงศรีตีมาทัพว่าโลกได้หรือไม่สำคัญคืนนี้กันหลับไหล
กวงในวงล้อออกจากกรุงศรีไปเขารีเมืองไทย
แม่คึกจริงนะคึกแต่หัววันจริงสำหรับพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาเนี่ย
เรียกได้ว่าสร้างความสนุกสนานปลุกให้ทุกคนในงานคึกคักกันทั้งงานเลย
นักร้องอาชีพหลากค่ายหลายแนวผลัดเปลี่ยนกันสร้างสีสันเติมความสนุกกันแบบจุใจนะฮะ
งานนี้มีเพลงเพราะเพลงแดนลูกทุ่งหรือว่าไทยสากลมากันครบทุกแนว

แม้ว่าจะไม่ใช่รักนักร้องมืออาชีพแต่ว่าไม่ยอมน้อยหน้านะคะ
ขนใจเอาโอ๊ยขนเพลงมาเอาใจ เออจะขนใจมาเอาเพลงวะ ค่ะคุณ
มาเอาใจพี่ป้าน้าอาผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
คึกคักกันทั้งคืนเลยฝั่งพระเอกส่งตรงมาจากวิกหมอชิดนะครับ
มิคทองระยะและบิ๊กเอ็มส่วนวิกสามพระรามสี่
เขาส่งพระเอกสายฮาบอยกรบอยกรมาเป็นตัวแทนจ้า
แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรัก หยุดอยู่กับเธอคนเดียว อ้าวหยุดหยุด บอกมาพรุ่งนี้เฮ้เฮ้อยากได้กี่ครั้งอะ
จะบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้มาอยากได้กี่ครั้งอะฉันจะบอกรัก
เธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
กี่ครั้งก็ได้ค่ะหมายถึงฟังเพลงนี้ซ้ำกี่ครั้งก็ได้นะคะ

จากพระเอกมาดูนางเอกกันบ้างค่ะขอบอกว่างานนี้หลายคนไม่ได้พกมาแค่ความสวยนะคะ
ลีลาการจับไมค์ร้องเพลงของสาวก็ไม่แพ้มืออาชีพเช่นเดียวกันค่ะ
พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบทบาทไหน อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าว
แหลคค่ะ
มาอยู่คู่กัน ให้ฉันมีเธออยู่ในใจ
เหมือนมีแรงดึงดูดให้ใจของเรานั้นผูกอยู่

ให้ฉันรักเธอแม้ไม่เคยเข้าใจ
ลงทะเบียนฝากไว้
เป็นไงคะคุณสุดยอดจริงๆ
เรียกได้ว่างานใหญ่งานช้างงานไทยรัฐของเรานะครับ
จัดเป็นประจำแบบนี้ทุกปีปีนี้เนี่ยปีที่หกสิบ

เขามีชื่อว่าหกสิบแปดปีทั้งอ่านทั้งดูคู่กันตลอดไปนะคะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศเลยนะคะ
มาร่วมสนุกสนานเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราเมื่อวาน
เมื่อวานนี้มีแจกรางวัลด้วยตั้งสองแสนบาทเนี่ย
บรรยากาศอบอุ่นทุกปีอยากจะไปร่วมจริง
ไม่เหมือนเชอรี่นี่เมื่อวานนะได้ไปพิธีกรด้วยใช่ไหม

เออนะคะคุณแฮปปี้ทุกฝ่ายนะคะ
ก็ขอให้อยู่คู่กันแบบนี้ตลอดไปกันแล้วกันนะคะ